คุณผู้ชมฮะที่เกาหลีเขามีชองเกซอน
เป็นคลองสวยไงคุณที่คนไปถ่ายรูปกัน
คนไทยไปเที่ยวก็ต้องไปถ่ายรูปกัน
ที่บ้านเราก็มีช่องนนทรีย์

คือทางโฆษกกรทมเขาเอาชื่อมาคล้องกันแบบนี้
เขาบอกว่าช่องนนทรีย์ของเราตอนนี้พัฒนาแล้วนะ
คลองตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สวยงามเป็นพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปท่องเที่ยวกันได้
ถ้าถามถึงการพัฒนาคลองตรงนี้กลางเมืองตรงนี้
ให้เป็นคลองที่สวยงามคนกรุงตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะคุณนะเพื่อจะได้เห็นคลองในกรุงเทพมันมีความสวยงาม
ไม่ต้องไปเที่ยวเกาหลีก็ได้อยู่เมืองไทยก็เห็นคลองสวยงามแล้ว
แต่พอเปิดออกมามันกลายเป็นดราม่าหลายเรื่องอยู่พอสมควร
โดยเฉพาะ หนึ่ง เรื่องงบประมาณสูงไหม เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทได้แค่ไหนมานะ
เรื่องการจราจรแถวนั้นมันจะติดขัดเพิ่มไหม
ถ้ามีคนมาเที่ยวตรงนี้ที่จอดรถจอดรา
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีคนจอดรถอยู่ข้างถนนแล้ว

เรื่องของการสำรวจความคิดเห็นก่อนหน้านั้นกับประชาชนทำมาถูกต้องไหม
เรื่องของการทำถนนแถวนี้ก่อนดีไหม
เพราะถนนแถวนี้นะคุณก็ต้องยอมรับใครขับผ่านไปผ่านมา

บางช่วงเหมือนมีการขุดมีการซ่อมอะไรเนี่ยแล้วก็มันมีแผ่นเหล็กวางปิดอยู่
พอมาทำตรงนี้คือชาวบ้านเขาเลยบอกว่า
เอาพื้นที่ตรงนี้ไปทำเป็นถนนดีกว่าไหมล่ะ
ขยายเลนดีกว่าไหมล่ะรถมันจะได้ไม่ติด ใช่
และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของน้ำเสีย
ทำน้ำให้ใสก่อนไหม นะฮะแต่จริงๆความตั้งใจของกรุงเทพมหานคร ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาตั้งใจนะเปิดพื้นที่นี้
เป็นพื้นที่ในการพัฒนาคลองช่องนนทรีย์เพิ่มพื้นที่สีเขียว
เป็นที่พักผ่อนและทำกิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่ทางด้านของโฆษกกรุงเทพมหานคร
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองหรือคุณเอิร์ทได้โพสต์เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม
ว่าสวนคลองช่องนนทรีย์จุดเปลี่ยนกรุงเทพจากคลองระบายน้ำสู่แลนด์มาร์คกลาง ซี บี ดี
เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวกลางกรุงแล้วก็ยี่สิบสี่ธันวาคมโคศกกรทม.
ก็โพสต์ภาพเปิดนิทัศกาลแนวคิดการฟื้นฟูคลอง
คนไปเที่ยวไหมไปสิเนี่ยไปดูการจัดสวนจัดไฟ

แล้วเขาจะเปิดให้เที่ยวแบบนี้ข้ามปีไปจนถึงห้ามกราคม
โศกก็ยังบอกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไป
โศกกรทมคุณเอิร์ทบอกว่าเกาหลีมีชองเกซอน
เมืองไทยก็มีช่องนนทรีย์หรือช่องนนทรีย์นั่นเองนะครับ
ใช้งบประมาณในการปรับปรุง เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ
ระยะทางในการปรับปรุงทั้งหมด สี่จุดห้า กิโลเมตร

แล้วก็ส่วนที่เห็นในภาพนี้เป็นส่วนที่สองของโครงการ

งบประมาณที่ใช้ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนั้น
โอ้โหเอาไปเทียบกับคลองชองเกซอนของเกาหลี

แสดงว่าของเราก็ได้คลองที่สวยงามมาเหมือนกัน
คือของเราใช้งบน้อยกว่า ใช่ฮะ
แต่ทีนี้ครับบรรยากาศที่ประชาชนเขาถ่ายมา
แล้วเขามีการตั้งคำถามโดยเฉพาะภาพมุมสูง
ของคลองช่องนนทรีย์แล้วก็มองเห็นน้ำว่ามันยังดำอยู่

สวนสาธารณะใจกลางสาธรณ์แต่ว่าปรับปรุงสีของน้ำหน่อยไหม
ใช่นะครับแล้วเนี่ยคนไปคอมเมนต์เยอะเลยบอกว่าเนี่ยดูสิพื้นที่ถนนเห็นชัดเลย

ใช่นะครับส่วนประชาชนที่เขาไปเที่ยวมาแล้วเนี่ย
เขามีความคิดเห็นอย่างไรฟังกันหน่อยไหมคุณ

เพราะตอนนี้ดราม่าในโลกโซเชียลค่อนข้างจะหนักพอสมควร

ครึ่งหนึ่งก็บอกโอ้โหดีเขาอุตส่าห์พัฒนามาแบบนี้
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งบอกว่าโอ๊ยถ้าจะให้ดีนะมันต้องดีทั้งหมด
มันต้องปรับปรุงน้ำคุณภาพอะไรเหล่านี้นะฮะ
ฟังเสียงของนักท่องเที่ยวหน่อยฮะ ที่มาเดินเดินสวนนี่สำหรับพี่มองว่า มันดีไหมครับ ที่เขาจัดงานแบบนี้ ดีค่ะ ดีค่ะมันมันเหมือนเป็นที่ เป็นเป็นที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งค่ะ แล้วสำหรับพี่คือรัฐเนี่ยเอางบมาจัดแบบนี้สำหรับพี่มองมองแบบนี้มองความเห็นยังไง พี่ว่ามันมันก็ไม่ได้
ของประชาชนก็คือประชาชนเสียภาษี
ก็คือได้รับสิ่งเหล่านี้ตอบแทนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

พื้นที่สาธารณะให้ท่องเที่ยวนะครับ
แต่เรื่องของน้ำเนี่ยทีมข่าวของเราก็ถามนะ
ถามคุณเอิร์ทพงศกรขวัญเมืองนะโฆษกกทม.
เพราะบางคนยังติงอยู่ว่าน้ำดำเลย

คือคุณเอิร์ทบอกว่าตอนนี้น้ำในคลองดีขึ้นแล้วนะครับ

แต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อทำให้น้ำในคลองนี้เป็นต้นแบบ
ให้คลองทุกคลองในกรุงเทพมหานครให้ได้
นี่คือสิ่งที่คุณเอิร์ธโพสต์
ณเวลานี้แม้จะมีการหมุนเวียนน้ำได้ระดับหนึ่งแล้ว
แต่กลิ่นและความเน่าเสียที่ประชาชนเขาแจ้งมาเขาบอกมา

ยังไงก็ฝากท่านโฆษกกรทม เร่งแก้แล้วก็ ปัญหานี้นะฮะ
แก้ให้หน่อยนะประชาชนเขาก็บอกมาแบบนี้นะครับ

และจะได้พูดได้เต็มปากให้คุณ โอ้ที่ตรงนี้สวย สวยทั้งสีเขียวของต้นไม้ ค่ะ
สวยทั้งรูปแบบการสร้างคลองและสวยทั้งน้ำ